มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ประมาณห้าทุ่มนะฮะตำรวจสพเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุมีการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ถึงขั้นแทงกันตายในป้อมยามแห่งหนึ่งที่หน้าบริษัทสุรากระทิงแดงหนึ่งเก้าแปดแปดจำกัด
อยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าในป้อมยามมีผู้เสียชีวิตเป็นชายนะครับ
ชุดรอปภอยู่ก็นอนหงายมีเลือดไหลออกมาจากทางหน้าอกด้านซ้าย
มีรอยบาดแผลความกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตร จากการถูกของมีคมแทงใต้ราวนมซ้ายตัดขั้วหัวใจหนึ่งแผลนะฮะ
ผู้ตายชื่อว่านายชาติชายวันศุกร์อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ ส่วนผู้ก่อเหตุจากการสอบสวนทำให้รู้ว่าชื่อนายสักกรินรุ่นรอด
อายุก็ประมาณห้าสิบกว่านะครับเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันหลังก่อเหตุหลบหนีไป
ไปกับเพื่อนรปภอีกคนนึงชื่อว่านายไพโรธโพสาวัง ตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยนั่งดื่มสุราอยู่ด้วยกันนะ
แต่ว่านายไพโรธเนี่ยพยานบอกว่าไม่ได้ลงมือก่อเหตุแต่ว่าไปด้วยกันนะ
ป้อมยามก็มีเหล้าขาวขวดเล็กหนึ่งขวดมีมีดปลายแหลมแบบมีดปลอกผลไม้หนึ่งเล่ม
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ นายคำเบ้าชินภาพรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าว่าเมื่อคืนนี้ตัวเองมารับหน้าที่เข้าเวรต่อจากนายไพโรธ ตอนที่มาถึงก็เห็นนายชาติชายผู้ตาย
กับนายสักกรินคนก่อเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่กันอยู่แล้วในป้อมยาม
แล้วนายไพโรธเพื่อนอีกคนออกเวรก็เข้าไปดื่มด้วย ส่วนตัวเองเนี่ยมาเข้าเวรต่อก็เลยอยู่นอกป้อม
ก็เลยไม่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำหน้าที่เปิดปิดประตูเหล็กกั้นทางเข้าออก
สักพักหนึ่งก็เห็นนายชาติชายกับนายสักกรินเหมือนกับมีการล็อกคอกัน
ตอนนั้นก็นึกว่าทั้งสองคนกำลังยื้อเหมือนกับไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งกลับบ้านอะไรอย่างนี้ไม่ยอมเลิก
ปรากฏว่าไปไปมามาผ่านไป ชั่วครู่เดียวนะครับนายสักกรินผู้ก่อเหตุ ก็ มาบอกกับตนว่า
ให้ไปตามหัวหน้ารอปภมาพานายชาติชายส่งโรงพยาบาลหน่อยเพราะว่าถูกแทง
แต่ว่าแผลเนี่ยไม่เยอะหรอกนิดเดียวไม่ถึงตายหรอก
ส่วนนายสักกรินกับนายไพโรธก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปเลย
ส่วนตัวเองก็เข้าไปดูนายชาติชายที่นอนหงายอยู่ในป้อมยามที่ถูกแทงอยู่
ตอนนั้นอาการก็หายใจรวยรินก็รีบไปตามหัวหน้ารอปภให้มาดู
แล้วแจ้งตำรวจมาตรวจสอบประสานกู้ชีพมา
แต่ปรากฏว่าไม่ทันฮะเพราะว่านายชาติชายก็เสียชีวิตแล้ว

เมื่อเย็นที่ผ่านมาพันตำรวจเอกธงชัยเนตรสุขาวัฒน์ ผู้กำกับการสพสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวนายสักกรินรุนรอดผู้ก่อ
ตุ ที่อบตลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม หลังจากได้รับ
การประสานจากญาติผู้ก่อเหตุให้มารับตัวนะฮะ นายสักกรินผู้
ต้องหาก็เนี่ยแหละครับ ให้การว่าตัวเองทำงานเป็นรอปภอยู่
ที่เดียวกับผู้ตาย รู้จักกันมาประมาณเจ็ดแปดเดือนเมื่อคืนนี้
นั่งกินเหล้าขาวกันสองคนหมดไปสามขวดเล็ก แล้วก็มีปากเสียง
กันเรื่องงาน ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายปกติแล้วนิสัยส่วนตัว
คือไม่ยอมใครหากพูดอะไรขัดคอจะอารมณ์เสียถึงขั้นทำร้าย
ร่างกายคนอื่นซึ่งวันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ ยืนยันว่าไม่
ตั้งใจทำร้ายเขาถึงตายแต่ว่าถูกทำร้ายก่อนอพอจะถูก
ทำร้ายก็หยิบมีดที่อยู่ในป้อมยามมาแทงใส่เพื่อป้องกันตัว
เท่านั้นเอง ตำรวจก็แจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจน
ถึงแก่ความตายนะครับก็ดำเนินคดีไป อ่า ก็เริ่มต้นจากกินเหล้าอะ